ผ่านกันไปแล้วนะคะหลายวันแล้วล่ะแต่
วันก่อนเนี่ยที่งานเกษตรเนี่ยโอ้โหคนฮือฮากันเลย
เขาควงคู่กันมากับสาวพลอยไพรินนั่นเองนะคะ

มาโปรโมทผลงานหนังเอาใจคนโสด
โอ้เองก็ยังมีบริการสุดพิเศษให้สาวโสดซ้อนท้ายมอไซค์แบบใกล้ชิดด้วยค่ะ
ใครที่อยากรู้ว่าซีนในหนังมันจะฟินขนาดไหนไปลุ้นกันได้ในโรงภาพยนตร์สิบสามกุมภาพันธ์นี้

ส่วนพักนี้ค่ะเห็นมาริโอขยันทำงานรับทั้งหนังแล้วก็ละครจนแน่นเอี๊ยด
เหมือนกับว่าร้อนเงินหลายคนแซวนะโอ้เองบอกว่าเฮ้ยพี่มันเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นโอกาสที่ดี
แล้วก็รีบเมคมันนี่แบบนี้หลายคนก็แซวอีกเหมือนกัน
เตรียมจะสร้างเรือนหอสร้างอนาคตกับสาวจันจิหรือเปล่านะคะ
ก็ตอบชัดเจนเลยว่าเป็นไปตามอายุพี่โตขึ้นแล้ว
แล้วก็แอบบอกด้วยว่าตอนนี้เตรียมผุดธุรกิจใหม่เร็วนี้จ้า
ดีแล้วครับพี่งานเยอะดีกว่าครับผมคือจริงเราก็อยากรับให้มันเยอะที่สุดครับพี่
แต่ว่าบางทีมันเยอะไปเราก็รู้ว่าเราทำได้ไม่ดีครับเราก็อยากให้มันออกมาดีที่สุด
เท่าที่เราทำได้ครับก็เลยจะ กับผู้จัดการก็จะไม่พยายามรับแบบว่าเยอะมากครับ
สามสิบเอ็ด เท่านั้นเองนะคะก็ยังหนุ่มฟ้อนหล่อเฟี้ยวอยู่นะจ๊ะก็รีบสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะสาวๆรอได้ไม่นานหรอก